จะพาไปชิมจานเด็ดหากินยากกับตำป่นจักกะจั่น

มานครพนมต้องชิมดูครับ
นั้นไปชมเยาวชนคนเก่งของนครพนม เดี่ยวพิณปั่นจักรยาน ดีดไปปั่นไป
แล้วมาแจกกันให้ตลาดแตกไปเลยนะครับ

โอ้ยบ่ได้ใส่กระเป๋าบ้าป่ะนี่
และมาลุ้นกันว่าภารกิจสานฝันชุมชน

ห้ามพลาดวันอาทิตย์นี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง